สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะวันนี้ดิฉันมากับพายุฮีโกสที่อ่อนกำลังลงค่ะ
แต่ยังคงส่งผลกระทบทางอ้อมต่อภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทยทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นสองสัปดาห์ที่แล้วถ้าพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบจากพายุซินลากู พายุลูกนี้อาจจะส่งผลกระทบทำให้มีน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนะคะ
คุณผู้ชมคะภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางค่ะจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะนะคะ
รวมถึงภาคตะวันออกด้วยเฉลี่ยร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ลักษณะการตกของฝนจะเป็นการตกแช่ตกนานหรืออาจตกตลอดทั้งวันค่ะ
ฟ้าปิดไร้เงาแดด พื้นที่บางพื้นที่นะคะจะมีลมแรงร่วมด้วย
จุดใดที่เป็นพื้นที่ราบรุ่มริมเชิงเขาต้องระวังภัยน้ำป่าเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝนตกไม่มากค่ะคุณผู้ชม
หลายพื้นที่มีแดดจัดในตอนกลางวันค่ะจุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
จะมีฝนตกหนักตั้งแต่วันพรุ่งนี้สลับแดดในตอนกลางวัน
แต่สุดสัปดาห์ฝนเยอะเป็นพิเศษค่ะเพราะฉะนั้นเดินทางไปไหนก็ต้องเผื่อเวลากันไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะวันนี้เราไปดูภาพของคลื่นเรืองแสงราวกับต้องมนต์ค่ะ
เกิดขึ้นบริเวณชายฝั่งของรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ซึ่งคลื่นที่เรืองแสงสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
เกิดจากแพลงต้อนและสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่มารวมตัวกัน
แล้วก็เปล่งแสงออกมาในตอนกลางคืนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ